มา เราได้เวลาแล้วนะคะได้เวลาฝึกสมองประลองปัญญากันหน่อยนะคะ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
พรุ่งนี้แล้วเป็นวันแห่งความหวัง
มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยเอาเรียกรอยยิ้มเป็นข่าว
มีรอยยิ้มทำให้เรามีความหวังแล้วกัน
เริ่มกันที่แรกค่ะไอ้ส้มฉุนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
บรรยากาศคนไปขอโชคขอลาบคึกคักค่ะ
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบเนี่ยไปกันทั้งวันค่ะ
เจ้าตัวจุดประทัดเสี่ยงทายหนึ่งแสนนัด
โอ้โหดังแบบ คงเยอะมากนะถึงแสนนัดนะคะ
แล้วก็เอาเลขปลายประทัดมาโชว์ให้ทีมข่าวของเราดูด้วยนะ
เดี๋ยวจะได้ดูเนี่ยนะคะในมือเนี่ย
ขณะที่ชาวบ้านพากันจด
หวังว่าจะนำเลขชุดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงในงวดนี้
เอาไปฟังคุณออฟสุพนัทหน่อยค่ะ
ขอให้เลขนี้นะครับจงดนจิตดนใจ
ใครที่อยากร่ำอยากรวยนะครับ
บารมีส้มฉุนอาจจะช่วยได้
รับไปครับผมสาธุทุกคนนะครับ

ถูกลอตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ร่ำรวยกันทุกๆคนครับ

ไม่ลงมาข้างล่างให้ให้ลุ้นเลยนะคะ อ่า นี่อ๋อนี่ไง
ชัดเจนแล้วเลขปลายประทัดนะคะ

วัดนิเทศราชประดิษฐ์ที่คลองสิบสามลำลูกกา
ขอลาบจากไอ้ไข่แล้วก็ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วย
งวดนี้เนี่ยคนหน้าตาดีบอกว่าเห็นเลขเด่นๆสองตัวสามตัวด้วย

นางสาวอรุณขนทานนะคะพี่เสื้อยืดสีเหลืองเนี่ย
เขาเป็นคนดวงเฮงมาก
แล้วก็ไปจุดทูปเทียนเสี่ยงทายขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคอีกครั้งในงวดนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของนางสาวกฤษฎีไกลสวัสดิ์ชาวบ้านในพื้นที่
เขาก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่เหมือนกัน
ครั้งนี้ได้รับแจกธนบัตรมาด้วยดูสิแบงค์สี
อันนี้นะคะนี่นี่ได้รับแจกธนบัตรมา แบงค์ร้อย แบงค์ร้อย

รับมาจากเจ้าอาวาสก็นำตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันนะคะครับ
ส่วนที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอหนองหานที่อุดรธานีนะครับ
มีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่บันดาลทรัพย์
หนึ่งในชาวบ้านที่ดวงดีเขาบอกว่าเคยได้รับโชคจากไอ้ไข่เหมือนกัน
ก็เลยจุดประทัดแก้บนสักหนึ่งหมื่นนัดแล้วก็นำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นี่เขาแขวนมาให้ดูนี่อะชัดขนาด
นี้แล้วนะครับ พร้อมกันนี้ยังส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะฮะจะเห็นอะไรก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานี่มันก็ชัดซะขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วแต่จินตนาการนะแล้วก็มีก้านธูป
ชาวบ้านไปจุดเป็นทูบเสี่ยงโชคแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ต่อกันที่วัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบไอ้ไข่เหมือนกัน
แต่เป็นไอ้ไข่โคตรเศรษฐี
หลังจากรู้ข่าวมาว่ามีคนดวงดีได้รับโชคไปหลายงวดแล้วนะคะ
งวดนี้ชาวบ้านส่องหาเลขเด็ดจากแผ่นทองคำเปลวที่ติดไว้
ที่บริเวณคางของรูปหล่อไอ้ไข่ค่ะเอาคุณผู้ชมเพ่งดูดีนะมัน
เขาบอกเห็นมันเป็นตัวเลขมันไม่ได้เป็นแค่เศษซากที่
ทองคำเปลวมันหลุดออกไปมันเป็นตัวเลขจริง
ใครใครตาดีคุณตาดีใช่ไหมคุณดูนะคะ
บางคนเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วยการล้วงไข่ในหาย
ได้เลขสองหลักสมใจไปค่ะเตรียมจะไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เอาเราจะได้ดูไหม
ว่าจะออกมาเป็นอะไรรอนิดนึงมาแล้วมาแล้วนะคะ
ไปที่ถัดไปชาวบ้านค่ะในพื้นที่บ้านสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชวนกันไปขอโชคขอลาบจากกุมารทองที่วัดสรรป่าม่วง
จุดทูปมงคลเสี่ยงทายด้วยขอเลขเด็ดกันนะคะ
ไปดูกันเอาเองนะคะว่าเขาจุดทูปแล้วได้เลขอะไร
ทีนี้ชาวบ้านบางคนค่ะกลัวจำไม่ได้
โทรศัพท์มือถือต้องมาค่ะถ่ายภาพเก็บไว้แล้วไปแชร์ต่อ
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแชร์โชคแชร์ลาบกันไปอะค่ะ
ชาวบ้านกลุ่มนี้ให้สัญญากับกุมารทอง
ถ้าถูกรางวัลสมใจนะจะรวบรวมทุนทรัพย์

เพราะว่าสาลายังเป็นลักษณะเอาแลนมากั้นอยู่เลยค่ะ
ก็เลยอยากให้ได้หลังคาดีกันนะคะ